เราปิดท้ายกันที่เรื่องราวของวอเล็กบอลครับ
ภรดาดรศักดาสกลธวัฒน์ครับ
ผู้อำนวยการโรงเรียนอสัมชัญและนายเกรียงกมลฐานะ

ร่วมลงนามความร่วมมือทางการกีฬาส่งทีมเข้าแข่งขัน
ทางสโมสรปรินส์มอบทุนสนับสนุนทีมวอลเลย์บอลโรงเรียนอัสสัมชัญ
เป็นเงิน หนึ่งแสนห้าหมื่น บาทนะครับพร้อมตั้งเป้าคว้าแชมป์รายการนี้ครับ
นัดต่อไปแข่งขันวันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน